สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าตรงนี้ก็มีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ
คอยเพิ่มเติมเรื่องของข้อมูลครับเอกชัยนะครับหรือว่าเอกกับชัยนะครับ
ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ
โอ้โหก่อนหน้าที่มวยถ่ายทอดสดข้างนอกมีฝนตกลงมานะครับตอนนี้แดดออกละ แต่ว่า ครับ
ในเวทียังร้อนแรงเหมือนเดิมนะครับด้วยคู่มวยโดยเฉพาะคู่เปิดหัวครับ
คู่นี้มวยเข่าปะทะกับมวยฝีมือนะครับแต่เขาว่ากันว่า
ทรหดความโหดนี่เต็มตัวทั้งคู่เอ้าเดี๋ยวดูว่าใครอยู่ใครไปวิทยามา

ชกมาแล้ว หกสิบหก ครั้ง ชนะ สี่สิบแปด แพ้ สิบแปด ครั้ง ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนพิชิตชัยปอปฐมที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงิน จินศักดิ์ สิบสาม เหรียญทาวเวอร์ ชื่อบุญเรือง ยาพยม อายุ สิบเจ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไม่เคยเจอกันมานะครับมวยคู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับ หรือว่าเฟเธอร์เวทนะครับเมื่อเช้ามาลดเท่ากันเลยครับ
มาลดกันไปคนละหนึ่งปอนด์ก็ผ่านสบายๆนะครับ มาดูรูปร่างช่วงชกแล้วมุมแดงนะครับ ดูสูงดูใหญ่กว่าเลยครับ
ครับฝ่ายแดงนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร ฝ่ายน้ำเงินสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรครับ
มุมแดงก็มวยของ โปรโมเตอร์ราชดำเนินนะครับคุณวิทยาเพชรสี่หมื่นครับ
แล้วก็ช่วงโค้งสุดท้ายมาซ้อมอยู่กับน้าด้วงศักดิ์ชัยโชธนะครับที่กรุงเทพ
ขณะที่น้ำเงินนี่ซ้อมอยู่ สิบสาม เหรียญทาวเวอร์นะครับ ของเสี่ยสมชายนิตินวกุลครับ
ก็วันนี้มีพี่สายันกันเจียกนะครับนำทีมมาด้วย
มุมแดงนี่มีป๋าน้อยตะวันแดงขอนแก่นนะครับ ผู้สนับสนุนเลยครับขึ้นมาถอดมงคลให้
ขณะที่น้ำเงินนี่มีสิงห์สารวัตรครับ สิบสาม เหรียญทาวเวอร์นะครับอดีตแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ของลุมพินีนะครับ
เป็นนักมวยชื่อดังอีกคนหนึ่งวันนี้ขึ้นมาถอดมงคลให้ครับเดี๋ยวดูครับว่าคาถาใครจะแรงกว่ากันนะครับ
ไม่เคยเจอกันมาด้วยคู่นี้
คู่แรกเปิดหัวมาดูเดือดแน่นอนนะครับเดี๋ยวดูครับใครอยู่ใครไปสไตล์การชกที่ต้องบอกว่าโหดพอกันเลยครับ
ครับ มวยคู่นี้ต้องดูครับปลายปลายต้นต้นนี่ ดูไม่ออกบอกไม่ถูกครับ ครับ
แต่ว่ามาที่นี่ไม่มีแทร่จองแน่นอนนะครับติดตามยกที่หนึ่งกับพี่ปะพี่บุ๋มครับ
ไปบนเวทีท่านผู้ชมครับแหม่กางเกงสีแดงเนี่ยรูปร่างนี่สวยงามเลย
พึ่งหลวงเพชร สี่หมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์เฟเธอร์เวทนะครับน้ำเงินช่วงสั้นกว่านิดนึง
จินตศักดิ์สิบสามเหรียญทาวเวอร์
โยต้าพระเขาว่าไงรู้ไหมใครจะจัดยังไงผมไม่สนผมชมแต่ไทยรัฐทีวีตลอด

ตาดูหูต้องฟังด้วยนะ ไม่เคยพลาดไม่เคยพลาด
แต่ว่าแฟนมวยตู้ส่วนมากไม่ค่อยดูเลยตามันใช้หูฟังอย่างเดียว ใช้หูฟังอย่างเดียว

มาดูเกมคู่แรกวันนี้
กระดูกการผ่านมวยนี่ฝ่ายแดงไม่ได้เปรียบนะ
ถ้าจะว่ากันตามบรรดาเกจิอาจารย์หลายสำนัก
บอกโอ้ยแดงเหนือกว่าแดงได้เปรียบ

แต่ต้องบอกนะว่ากระดูกมวยไม่ได้เปรียบน้ำเงินนะ
นี่ไง โดนน้ำเงินไปนี่ชักได้สลบได้นะหนักนะ

เจ้าจอจินตศักดิ์สิบสามเหรียญเอ็กเพส
อยู่กับคุณสมชายสิบสามเหรียญ

นั่นละนั่นละวันนี้มีสิงสารวัตรนี่มาเป็นมาเป็นพี่เลี้ยงถอดมงคลนะ

แม่ถ้าต่อยแบบนี้คู่แรกจะเฮียนหรือเปล่า
นับน็อกแตกนี่อาจจะเกิดขึ้นได้นะท่านผู้ชม
กระพริบตาไม่ได้เหมือนกัน นี่ครับ

ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมง
ติดตามชมได้ครับไทยรัฐทีวีช่อง

นี่เป็นเกมยกแรกของมวยคู่แรกนะครับคุณผู้ชม
โยกกันไปขยับกันมา
ดูว่าใครครับทำได้ดีทำได้สวย
กรรมการเขาพิจารณาเกมการชกบนเวทีนะครับ

เจ้าบาบ้านหมออย่างนี้ไปฟังแต่หูไม่ได้นะต้องดูมวยด้วย

อาจจะสะบัดเข้าตาได้นะต้องระวังนิดนึงด้วย
ทางแบบนี้น่ารักเลย

ซ้ายตรงลักไก่ลักไก่

อันนี้พึ่งหลวงเพชรสี่หมื่นนะ
ไม่ใช่พึ่งหลวงสอสิงห์อยู่นะ

น่าเสียดายน่าเสียดายนะ
นั้นถึงกับกามหักเลยแม่ถ้ากรรมการ

เสียดายเลย ปลายยกปลายยก

พึ่งหลวงนี่ยกแรกมาถึงก็ชวนทะเลาะชวนหาเรื่องเลยนะ นี่ครับโปรโมเตอร์มหาชนครับ

แล้วก็ดรน็อตอ่า ยิ่งจัดยิ่ง แรงนะ วันทรงชัยตอนเนี้ย เออ ขอบพระคุณกาวซีเมนต์จระเข้เขียวด้วยนะครับมอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ และดรน็อตครับ มานั่งชมมวยทุก สัปดาห์ครับครับ
ฟาดหางครับ แหมมุมแดงได้ใหญ่กว่านะครับแข็งแกร่งขณะที่น้ำเงินนี่แพรวๆเหลือเกินอ้าวโปรดติดตาม ตอนต่อไปยกที่สองครับมันแกว่งแกว่ง
สถานการณ์นี้น่าจะเข้มข้นแล้วเห็นชั้นเห็นเชิงเห็นเหลี่ยมมาแล้วยกสองเลย ได้ใหญ่เห็นเลยนะครับแดงลอยกว่านิดนึง ผึ้งหลวงน้ำเงินจิตรศักดิ์ หลายๆคนบอกแหมเกงสี
แดงนี่ดูแล้วมันเข้าตาจริง
ความหนักความแรงนะหมัดซ้ายแข้งซ้ายวงในไม่อย่างนี้นี่
ถ้าไม่ทำให้น้ำเงินเหี่ยวหรือหมดแรงในเกมอาจจะเหนื่อยนะ ใช่
จะลุ้นแดงนู่นต้องไปอันสี่อันห้านู่นน่ะ
เอาล่ะตอนนี้บรรดาแฟนมวยในเวทีสตูดิโอลาดพร้าวร้อยหนึ่งนี่
ได้เสียเลยชี้กันไปชี้กันมาเลย
ตั้งแต่ไหว้ครูยังจูมือเจียวเจ้าตลอด
ถ้าคู่แรกมีน็อกให้เห็นนี่ส่วนมากจะเฮียนนะ
ศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบัน
เอาละครับ น้ำเงินนี่สิบสามเหรียญทาวเวอร์นะครับ

ดูไล่แขน
กระดูกไม่ได้เปรียบนะครับฝ่ายแดงทุ่งหลวง

เจอศอกเจอศอก

แตกหรือเปล่า แตกหรือเปล่า
เมื่อกี้หนักนะเจอลูกเมื่อกี้นี่หนัก

แม่ตอนนี้โอ้ย ไปเลยแตกจริงๆนะ แตกจนได้นี่ไง
ฟึบเดียวเลยโดนศอกซ้ายเข้าไป

เจอแข้งขวาบ้างขยับ

ไปได้ถ้าคู่แรกเฮียนนี่เดี๋ยวเฮียนกันยาวอะ
แถวบ้านบอกแหมถ้าเป็นกับข้าวนี่ถึงพริกถึงขิงเลยนะ

จอจับนะโอ้ยแข้งขวา
เจอโต้ด้วยซ้ายสวยงามพึ่งหลวง
ขวานี่ใช้การได้นะจินตศักดิ์อะ
ความหนักความแรงนี่อยู่กับน้ำเงินนะ
เออใส่ขวาต่อยขวามาเป็นลูกคู่เลย

ไม่ว่าอะไรขยับเดินต่ออยู่ที่ปลายปลาย

แข้งซ้ายเตะติด

ที่สำคัญที่สุดจังหวะไล่แขนเนี่ยต้องระวังศอกซ้ายด้วยนะ
ชินศักดิ์มาโดนฟึบเข้าไปทีเดียวครับ

ตอนนี้ภายในเวทีบรรดาพี่น้องแฟนมวยถึงเงินนะคู่นี้

แข่งซ้ายเตะหมัดซ้ายต่อยฟันศอกซ้าย

อาวุธเยอะอาวุธเยอะ
น้ำเงินนี่มีแสงมณีเข้ามาช่วยด้วยนะ

มีแสงมณีมีคุณพ่อของคุณกัน

ฝ่ายน้ำเงินนะสิบสามเหรียญเอ้ามา

ไม่ดีแล้วไม่สวยไม่โสภา
เจอเข่าเข้าไปอีกอ้าวชุดใหญ่เลย
ชุดนี้นะ เห็นเลยชุดนี้

แล้วแทงแหลมด้วยมันยิ่งกว่าเด้งตีอีกแบบนี้

สารภาพเลยนะครับคุณผู้ชม

พึ่งหลวงเพชรสี่หมื่นครับ
ในช่วงปลายยกที่สองเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม
แม่บาดแผลมันรบกวนรบกวนการชกด้วย

คล้องแล้วตีคล้องแล้วตีมันยิ่งกว่าเด้งตี

มันเข้าตลอดไงเอี้ยวตัวมาแทงอย่างเดียว

ชุดใหญ่เลยแล้วศอกมัน ฉวัดเฉวียนอยู่เรื่อยเออ
บอกท่านผู้ชมถ้าคู่แรกเฮียนแบบนี้
เดี๋ยวยาวนะเดี๋ยวก็น็อกกันเรื่อย
เดี๋ยวดูคู่เอกอาจจะมีน็อกมี นับไปเห็นอีกด้วย อ้าว

จินตศักดิ์สิบสามเหรียญทาวเวอร์ไปในยกที่สอง

รับไว้แต่เพียงผู้เดียวเลยเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ